เดี๋ยวเราจะให้ไปติดตามเรื่องราวของสถานที่
ในการจัดงานพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในแต่ละจังหวัด
ใช่แล้วในแต่ละจังหวัดนั้นก็คือจะมีการจัดจุดถวายดอกไม้จันทร์นะคะ
นำเสนอกันต่อเนื่องที่จังหวัดตรังจังหวัดตราดและจังหวัดตาก
มีที่ไหนกันบ้างติดตามรายละเอียดได้ค่ะ

ใหญ่ วัดแหลมงอบ วัดท่าโสม วัดบ่อไร่ วัดคลองนนทรีและวัดราชบำรุง โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
อืม
ขอเชิญชาวจังหวัดตากร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง เก้า จุด ได้แก่
เขื่อนภูมิพล ศาลากลางจังหวัดตาก วัดพระบรมธาตุ วัดท่าตะเคราะห์
วัดดอนแก้ว วัดแม่จะเรา วัดแม่ต้านเหนือ วัดราชเจริญธรรม
และวัดพาณิชนิรมนต์ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา